คุณผู้ชมคะวันนี้วันสุดท้ายของการหยุดยาวแล้ว
ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเตรียมพร้อมที่จะทำงานในวันอังคาร
วันพรุ่งนี้ทีนี้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ว่าแต่ละที่รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
นี่ไปกันที่นครพนมก่อนนะคะช่วงวันหยุดยาว
ถือว่าเป็นวันหยุดที่คึกคักเลยค่ะเพราะว่ามีประชาชนมีนักท่องเที่ยวเนี่ย
เมื่อก่อนอาจจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะ
กลัวเรื่องโควิดสิบเก้าแล้วก็เนี่ยค่ะขับมาถึงตรงนี้
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้มาขอพร
ขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
รวมถึงยังมีวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งขององค์พระธาตุประจำวันเกิด
รวมแปดพระธาตุตามอำเภอต่างๆนะคะ
ประชาชนก็มากราบไหว้มาขอพร
อย่างที่องค์พระธาตุพนมพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์
รวมถึงพระธาตุเรนูนครที่เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์
นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะเลยค่ะ
ยังมีเส้นทางท่องเที่ยวนะคะเรียบริมฝั่งแม่น้ำโขง

คือตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีจุดชมวิวสวยงามเลย
เห็นวิวจากทิวเขาฝั่งสปลาว
รวมถึงยังมีเส้นทางให้คนได้เดินพักผ่อน
ได้วิ่งออกกำลังกายเอาบางคนมาขี่จักรยาน

นี่ถือว่าเป็นเส้นทางเรียบริมฝั่งที่สวยงามแล้วก็ยาวที่สุดในไทยเลยนะคะ
อันนี้คือจุดแรกที่นครพนมนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปต่อกันค่ะพาไปดูที่บึงกาฬหน่อย
บึงการเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยว
อย่างที่ถ้ำนาคาที่อำเภอบึงโขงหลง

ไปกันเยอะมากมากันจากทั่วทุกสารทิศจริงคุณสืบสกุล

อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ
ก็จะไปไหว้พระไปขอพรกัน

อย่างที่เห็นมีทั้งบางส่วนแคบ

บางที่พระท่านสร้างบันไดไว้ก็พอจะขึ้นได้อยู่
เชือกกันไปอย่างนี้คุณ เออนะฮะแต่คนมีความพยายามมากนะครับ
เพราะว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะ ใช่

คือไปดูพระอาทิตย์ที่โผล่พ้นทิวเขา

ที่หินสามวานป่าภูสิงที่บึงกาล
นี่นักท่องเที่ยวเขาต้องตื่นแต่เช้านะ
ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนพอไปเห็นแสงแรกของวัน
มันเหมือนได้ชาร์จพลังได้อาบแสงอาทิตย์นะคุณ
แล้วคนเนี่ยเดินทางมาชมความงามของธรรมชาติเป็นหมื่นคนนะคะ

สร้างรายได้ให้กับชุมชนหลายล้านบาทเลย
อย่าไปถ่ายใกล้อย่าไปใกล้ขนาดนั้นระวังด้วย

แล้วบรรยากาศเนี่ยเอาแค่ดูง่ายมันสบายอะ
มีหมอกบางลอยปกคลุมยอดเขา
ช่วงก็มีฝนตกลงมาเย็น
แหมมันชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจจริงเลย

เพราะบางทีหินพอฝนตกลงมามันมีตะไคร่เดี๋ยวจะลื่น
ผมกลัวความสูงผมแค่เห็นแบบนี้ผมยังกลัวแทนเลย
ถ้าเกิดว่าคุณกลัวเขาคุณต้องไปทะเลสิ
ไปทะเลกันบ้างดีกว่าฮะเกาะเสม็ด
คนเยอะแน่นอนนะครับที่จังหวัดระยองช่วยวันหยุดที่ผ่านมา
นักท่องเที่ยวนะฮะทั้งแบบไปกลับแล้วก็พักค้างคืน
ไปที่เกาะเสม็ดกันแบบหนาแน่นเลยนะครับ
จะเห็นได้จากจำนวนนักท่องเที่ยวบริเวณท่าเทียบเรือหน้าด่านเกาะเสม็ด
โอ้โหคุณเขาบอกเยอะขนาดนี้คุณ
ดูสิแออัดเบียดเสียดเหมือนกันนะฮะ

จนทำให้มีนักท่องเที่ยวนำภาพไปโพสต์ลงโซเชียล
แล้วก็มีการเรียกร้องขอให้มีการปรับปรุงแก้ไขดูแลหน่อย
เพราะว่าเกรงว่าจะหวั่นเป็นแหล่งเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ถึงแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจกันกลองก็ตาม
แต่ว่าพอคนเข้าไปเยอะเรื่องของการเว้นระยะห่างเนี่ย
มันก็น้อยลงถูกต้องไหมโดยนายยานยนต์อรุณเวชเศษนะฮะ
นายกสมาคมผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวเกาะเสม็ด
ก็บอกว่าตั้งแต่เริ่มวันหยุดยาวนะตั้งแต่วันที่สี่นะฮะ
มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวบนเกาะเสม็ดไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
จนทำให้เกิดความแออัดจริงโดยเฉพาะบนสะพานท่าเรือหน้าด่าน
ทางออกก็คือทางออกของการแก้ปัญหานะ
รองรับการท่องเที่ยวในครั้งต่อไปก็คือ
ควรจะเพิ่มจุดขึ้นลงเพื่อเป็นการผ่อนปลน
แล้วก็ระบายความแออัดในช่วงวันหยุดยาว
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
ของการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพของพี่น้องชาวอีสาน

ปริมาณรถที่มุ่งหน้าเข้าทางสระบุรี
โอ้โหปริมาณรถหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าวันนี้วันจันทร์ไงวันสุดท้ายแล้ว
ของการชดเชยวันหยุดสงกราน
และประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาภาคอีสาน
ช่วงสี่วันที่ผ่านมานี่คือเขาก็ต้องเร่งแหละ
เดินทางกลับจะได้เริ่มต้นทำงานวันพรุ่งนี้
ดูภาพรวมการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ช่วงผ่านเขตก่อสร้างที่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน
ถนนมันจะแคบเป็นบางช่วงนะคะ
แล้วก็มีช่วงตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้ว
มีช่วงทางขึ้นเขาเขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
ที่ถนนลาดชันสูง
รถเวลาที่ขับมาก็ต้องชะลอตัว
แต่ก็ยังสามารถทำความเร็วได้บ้างนะคะ
บ่ายวันนี้นี่ปริมาณรถที่ถนนมิตรภาพ

อันนี้คือคนที่ขับรถกลับมา
ทีนี้บรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
บางคนบอกว่าไม่เอาไม่ขับรถนั่งรถไฟดีกว่า
ที่สถานีรถไฟอุบลราชธานี
ขบวนรถทั้งขาขึ้นขาล่องวันละสิบสองขบวน
ก็เป็นรถสายยาวอุบลรัชธานีกรุงเทพมหานคร
แล้วก็สายท้องถิ่นในภาคอีสาน
วันนี้ขบวนรถเร็วแล้วก็รถด่วนเที่ยวเช้า

ส่วนช่วงเที่ยวบ่ายสองขบวน
ก็มีที่นั่งเหลือแต่ว่าเหลือแค่ชั้นสามเท่านั้นเองคุณ
แล้วเที่ยวเย็นไม่ต้องพูดถึงค่ะ

เอาจริงนี่ดิฉันไปดูเรื่องของสถิติการเดินทาง
ช่วงวันหยุดยาว สี่ถึงเจ็ด กันยา
คือมันเป็นข้อมูลของวันที่สามถึงห้ากันยานี่
ประชาชนเดินทางจากทุกระบบนะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเรือเครื่องบินอะไรต่างเนี่ยนะคะ สิบสี่ล้าน

แล้วก็ใช้ระบบขนส่งสาธารณะ
ประมาณหกล้านกว่าคนต่อเที่ยว
อันนี้คือถือว่าต่ำกว่าประมาณการนะ
แต่ปริมาณรถที่เข้าออกกรุงเทพมหานครเนี่ยแปดล้านหกแสนกว่าคัน

แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถส่วนบุคคลแปดล้านกว่าคัน
คือจากเดิมช่วงแรกที่พอโควิดซาซา
เราจะเห็นว่าคนนิยมขับรถไปเที่ยวจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพมากขึ้น
แต่พอนะตอนนี้คนก็นิยมขับไปไกลทางเส้นเหนืออีสานใต้มากยิ่งขึ้น
แต่ก็นิยมใช้รถส่วนตัวมากกว่าระบบไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือว่ารถทัวร์นะคะ
รายงานอุบัติเหตุล่าสุดออกมาสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า
มีอุบัติเหตุรถชนกันสองคันนะฮะ
กีดขวางเลนขวารถชะลอตัวช้าเจ้าหน้าที่ก็เร่งดำเนินการแก้ไขอยู่นะครับ
แล้วก็ถนนผลโยธินขาออกกิโลเมตรที่ห้าสิบเจ็ดนะฮะมจรวังน้อย
มีอุบัติเหตุรถยนต์นั่งส่วนบุคคลชนกันถึงหกคัน
อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายพ้นกีดขวาง
มีปริมาณรถสะสมประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ล่าสุดอีกหนึ่งจุดนะฮะ
เทพารักษ์ขาเข้านะครับก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อจอดกีดขวาง
เพราะว่าจอดเสียดังนั้นตรงนี้ปิดทุกช่องทางรถผ่านไม่ได้ติดหนักสุดๆเลยนะฮะเขาบอกว่าแถวสะสมท้ายแถวนะของรถเนี่ยใกล้กับแยกการเคหะเมืองใหม่บางพลีอันนี้ก็เพิ่งรายงาน
มาระมัดระวังกันด้วยเมื่อวานผมกลับมาจากสัตหีบ
จะเข้ากรุงเทพขนาดตรงจุดผ่านของด่านที่มอเตอร์เวย์
ไม่เสียตังค์นะคุณ รถติดยาวท้ายแถว สิบสาม กิโล เนี่ย
กิโลนี่คือต้องขับรถต้องใจเย็นนะคุณผู้ชม
เพราะว่าดิฉันก็ดูข้อมูลของทางประหลัดกระทรวงคมนาคม
คือช่วงหยุดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่รวมวันนี้นะคะ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นสองร้อยยี่สิบเก้าครั้งแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว
รายได้รับบาดเจ็บหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนนี่ขนาดยังไม่รวมวันนี้
วันนี้การเดินทางกลับเข้ามากรุงเทพน่าจะเยอะ
ขับรถขับราเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ครับด้วยความเป็นห่วงนะครับ